เป็นตาการันตีหนังสือคุณภาพมากมายหลายประเภท
และไม่เพียงแต่จะสร้างความมั่นใจให้แก่นักอ่าน
ถึงสาระความสนุกและความคุ้มค่าต่อหนังสือแล้ว
หน้าใหม่ทั้งหน้าเก่าสามารถที่จะแสดงฝีมือ
แล้วก็ส่งมาให้กรรมการพิจารณานะคะ

มันก็เหมือนเป็นโปรไฟล์ของตัวเองของคนเขียนนะคะ
ที่จะทำให้ ตัวนิยายสามารถที่จะ ไปถึงคนอ่านที่กว้างขึ้น
ก็อาจจะเป็นการการันตีส่วนหนึ่ง
ว่านิยายเรื่องนี้คือได้รับรางวัลก็ถือว่าน่าจะไม่ธรรมดา
น่าจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ได้รับรางวัลมา
ซึ่งมันก็จะจุดความสนใจของนักอ่านขึ้นมาได้
ได้พูดถึงการเปลี่ยนแปลงของนักอ่านและนักเขียนจากอดีตสู่ปัจจุบัน
ถ่ายทอดเทคนิคที่ทำให้ผลงานเขียนประสบความสำเร็จ

และได้รับความสนใจนำมาสร้างเป็นละครและภาพยนตร์
โดยสามนักเขียนฝีมือเทพอย่างกนกวลีพจนประกอบ
นายกสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย
รอมแพง ผู้แต่งนวนิยายสุดฮิตบุพเพสันนิวาส
และชัยรัฐพิพิธพัฒนาปราบ
ผู้เขียนนวนิยายแนวใหม่กาหลมหรทึก
ซึ่งผลงานของทั้งสามคนนี้ล้วนถูกการันตี
ก็จะแล้วแต่มันขึ้นอยู่กับคนอ่านด้วยมากกว่า
เพราะว่าคนอ่านอยากอ่านอะไร

กาหลมหรทึกเนี่ยมันเป็น
วที่แปลกแล้วคนที่ทำละครเนี่ยเท่าที่คุยมาเขาก็จะรู้สึกว่า
มันมันย่ำอยู่อย่างนี้คือคนทำก็เบื่อดาราก็เบื่อ
คนเขียนบทก็เบื่อใช่ไหมครับเออทีนี้เนี่ยพอกาหลมหรทึกออกมาปุ๊บ
มันดูเป็นสิ่งที่แปลกใหม่แล้วมันก็ท้าทายผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการลงใจ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณรักสิ่งนี้จริงคุณอย่าปล่อยมัน
คุณอาจจะไปทำงานอย่างอื่นก็ได้แต่คุณอย่าเลิกเขียน
สักวันหนึ่งถ้าคุณทุ่มเทให้ถึงจุดที่มากพอ
ความพยายามมันจะตอบแทนคุณเองครับ งานเสวนาครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการแบ่งปันประสบการณ์ที่ดีต่อคนรักการเขียน
แต่ยังเป็นการกระตุ้นให้นักเขียนรุ่นใหม่ๆหันมาสนใจในการเขียนนวนิยายที่มีคุณภาพเพิ่มขึ้นอีกด้วย
กฤตภัทร พิรมนข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน